คุณผู้ชมติดตามข่าวกันต่อไปดูทุกข์ของเจ้าของห้องเช่ากันหน่อยที่ชนบุรี
โอ้ยคนเช่าค่าห้องก็ไม่จ่าย
หนีหายไปต้องไปงัดห้อง
พอเข้าไปโอ้โหลมแทบจับไปดูสภาพดิฮะ

ขี้หมาขี้แมวเต็มไปหมดเลยครับ

อ่า ใครอยากกินก็ไปทิ้ง

หน่อย เออป้าดูหน่อย

อยู่นานนะ อืม

กลิ่นนี่โชยออกมาเลยฮะขี้หมาขี้แมวครับ

ป้าหนึ่งน่าจะเช่าให้หมาให้แมวอยู่หรือเปล่า

แต่สภาพมันคนไม่น่าจะอยู่ได้นะสภาพแบบนี้
นี่คือห้องเช่าอยู่ในซอยหมู่บ้านแสนรัก
เขตเทศบาลเมืองบ้านบึงที่ชนบุรีครับ

คือเหตุผลที่ต้องงัดเข้าไปเพราะคนเช่าหนี
ไม่จ่ายค่าเช่าเดือนสุดท้ายแล้วปล่อยสภาพแบบนี้แสบมากเลอะเทอะเละเทะมีขี้หมาเรี่ยราดไปหมดกินเหม็นตลบอบอวนแล้วก็มีขยะที่ใส่ถุงดำเอาไว้กองไว้มากมายก็เลยอะขอประจานหน่อยขอถ่ายคลิปลงโซเชียลกันหน่อย นะฮะอย่าทำแบบนี้

ทีมข่าวก็เลยเดินทางไปตรวจสอบที่ห้องเช่า
สภาพเออมันก็ตามคลิปจริงฮะ
เจ้าของห้องเขายังเห็นสภาพให้เราได้เห็นคือเจอ
มีขี้หมาอยู่เต็มพื้นหมดนะฮะก็พยายามที่จะกวาดแล้วล่ะนะฮะ
มันมีเสื้อผ้าของคนเช่าอยู่ด้วยแล้วก็มีถุงดำอยู่ด้วยนะครับ
ผู้ดูแลห้องเช่าคือคุณสุมรินอัญชาลีอายุเจ็ดสิบแปดปีคุณลุงสุรินบอกว่า
เขาโทรไปหาคนเช่าถามเรื่องของค่าเช่าเดือนสุดท้าย
ยังไม่จ่ายนะจะจ่ายเมื่อไหร่ปรากฏว่าผู้เช่าบอกว่า
ไม่ได้อยู่เลยตอนนี้อยู่ต่างประเทศขออภัยอยู่ต่างจังหวัด
เดี๋ยวโอนเงินให้แล้วกันนะพอดีไม่ได้กลับไปห้องเลย
แต่สุดท้ายก็ไม่โอนครับพอโทรไปถามก็บายเบียงนั่นนี่นั่นนี่ตลอดนะฮะ
สุดท้ายตัดสินใจเอาไหนขอดูหน่อยซิตัดกุญแจเข้าไปแล้วก็เนี่ยฮะสภาพอย่างที่เห็น
คือตอนแรกเนี่ยยังไม่ทันเปิดประตูเข้าไปยืนอยู่หน้าห้องโอ้โหกลิ่นขี้หมาเตะจมูกเลยครับ
พอเปิดไปไม่อยากจะเชื่อสายตาเพราะอะไรคนเช่าเป็นผู้ชายหน้าตาดีและดีมาก
โอ้โห แล้วจะดีมากแต่งตัวดีมาก คือสภาพภายนอกดีเหลือเกินจนไม่คิดว่าสภาพในห้องจะเป็นแบบนี้

เขาบอกว่าที่ผ่านมานี่คือโอ้โหไม่คิดเลยว่าในห้องจะเป็นแบบนี้คือตอนที่คนเช่าย้ายออกไปเนี่ยทุกครั้งเขาต้องทำความสะอาดก่อนเนอะ
คนเช่าใหม่เข้ามาแต่ครั้งนี้มันหนัก คุณลุงบอกว่าผมก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วผมไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนเพราะมันสกปรกทุกตรงเลย เออลุงบอกว่าผมก็ปวดหัว อยากจะฝากไปถึงคนเช่ารายเนี้ยสงสารคุณลุง อะ
ที่ทำแบบนี้ที่ทำขี้หมาเละเทะแล้วก็ทิ้งค่าเช่าไม่จ่ายเนี่ยนะฮะอย่าไปทำแบบนี้อีก
สงสารคนทำความสะอาดสงสารเจ้าของห้องบ้าง

ไม่รู้ว่าล้างหมดแล้วกลิ่นมันจะหมดไปเลยหรือเปล่า

สงสารจริง